ตากก็เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีสองพี่น้องเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาของป่า
แล้วขึ้นไปบนดอยปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา ตายคู่สองศพ โอ้โห
เนี่ยผ้าขาวคลุมร่างอยู่เนี่ยนะคะ
คู่กันแบบนี้เลยเป็นคู่พี่น้องนะครับ
ตำรวจสพพบพระจังหวัดตากนะฮะตรวจสอบเหตุฟ้าผ่า
ใส่รถจักรยานยนต์นะครับตรงถนนเส้นทางธรรมชาติ
บนยอดดอยสูงท้ายหมู่บ้านห้วยไผ่
หมู่ สิบสอง ตำบลคีรีราชนะฮะอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
ซึ่งเป็นเส้นทางลูกรังขึ้นเขานะฮะ
พบรถจักรยานยนต์เวฟสีดำนะครับ

ศพแรกก็คือนายอาจีอ่องอายุ สามสิบห้า ปีสัญชาติเมียนมาพี่ชายนะครับ
สภาพศพยังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลยนะฮะ
สภาพนอนหงายตาค้างแล้วก็มือเกร็งครับ
ข้างศพพบถุงกระสอบปุ๋ยมีเสื้อผ้าแล้วก็มีผักป่าที่ไปเก็บมา
ศพที่หนึ่งส่วนศพที่สองคือนายจีอ่องอายุสามสิบปีคนน้องนะครับอยู่ห่างออกไป
ไกลกว่าสองเมตรนอนหงายหน้าแล้วก็ตาค้าง

ทั้งสองศพไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่พบร่องรอยเหมือนเป็นรอยไหม้คุณ

ที่โรงพยาบาลอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ

พี่น้องชวนกันออกไปหาผักและของป่าบนดอยนะครับ

ไม่มีทีท่าว่าจะมีลมมีฝนเลยนะครับ
แต่ว่าช่วงบ่ายแก่สภาพอากาศแปรปรวนอย่างหนักนะครับ
ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงแล้วก็ฟ้าผ่า

เขาก็ยุติการออกหาของป่าแล้ว

คาดว่าฟ้าผ่าอยู่กลางทางอย่างรุนแรงฮะ
เสียงดังสนั่นเลยชาวบ้านบอกแบบนี้
ปรากฏว่าสายฟ้าน่าจะผ่าฟาดลงมากลางตัว
ของสองพี่น้องจนเสียชีวิตทันทีนะครับ
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการประสานญาติผู้เสียชีวิต
ให้มารับศพนำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป
ครับเหตุจากเรื่องของสภาพอากาศนะ
ใช่ค่ะส่วนอันนี้ไฟไหม้ค่ะไฟ